ภัยของผู้หญิงมาอีกแล้วนะคะเด็กนักเรียนหญิงสวมชุดนักเรียนด้วยนะ
เขาขึ้นรถเมย์ประจำก็จะไปที่โรงเรียนปรากฏว่าไปเจอโรคจิตเข้านะคะ
ทั้งจับก้นจับขาจับหน้าอกแถมยังโชว์วัยวะเพศอีก
เธอก็รีบโทรแจ้งตำรวจแล้วก็เรียกร้องให้พลเมืองดีเนี่ยช่วยกันจับตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้ค่ะคุณเอาอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อวาน เมื่อวานเขาก็ลวนลวนลามเพื่อนหนูค่ะ เมื่อวาน หนูมีพยาน ตอนแรกเหมือน ด้วยค่ะ คุณเอาอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ทำยังไงแล้วเด็กน้อง ไม่ทำแล้วเด็กจะพูดได้ยังไง โอ้ยผมไม่ทำ เมื่อวานหนูโดนยังบอกว่าสวยอีกเหรอคะหนูโดนเอาพี่มาโดนหนูเนี่ยซิปกางเกงพี่ยังเปิด
พี่แบบ เด็กยังพูดขนาดนี้มึงยังไม่รับไม่ทำแล้วเด็กจะพูดได้ไง ลุงอย่ามาหน้าด้านลุงอย่า
คือสรรพนามจากลุงกับหนูเนี่ยเป็นกูกับมึงแล้วนะคะ

คนนี้ก็ยังคงปฏิเสธเสียงแข็งจนชาวบ้านพลเมืองดี
ช่วยจับตัวไว้เกือบรุมประชาธรรมเหมือนกันนะคะ
เด็กเขามารุมด่าโวยวายกันว่าโอ้โหทำทุกวัน
ผู้เสียหายมีเกินกว่าห้าคนนะคะเป็นเด็กนักเรียนหญิงหมดเลย

เป็นรถเมษายสารยานครปฐมนะคะ
เพราะดีของคนผู้ชายคนนี้มากเลยนะ
เพราะตำรวจมาถึงทันสพเมืองนครปฐม
ก็เชิญตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
คลิปนี้ค่ะน้องผู้เสียหายเขาโพสต์ในเฟซบุ๊คเอาไว้
วันนี้คุณคารินกระมุดโยธินก็เลยลงพื้นที่

น้องอายุสิบสี่ขวบเองนะเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
น้องบอกว่าสิบเก้าสิงหาคมประมาณหกโมงเช้า
ขึ้นรถเมย์สายศาลายานครปฐมจะไปโรงเรียน
ก็นั่งอยู่เบาะเดียวถัดจากเบาะยาวหลังสุด
แล้วผู้ชายคนนี้ขึ้นมากลางทางตอนหกโมงครึ่ง

แล้วเธอรู้สึกได้เลยว่าผู้ชายคนนี้ยืนเบียด
แล้วก็เอาอวัยวะเพศมาถูที่หัวไหล่เธอ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าเออผู้โดยสารมันก็คงแน่นอะ

แล้วก็ทำมือหลุดออกจากราวมาเฉียวที่หน้าอกเธอ
ตอนนั้นพอดีจะถึงป้ายที่ลงเธอเลยรีบลุกลงไป
วันต่อมาขึ้นรถคันเดิมเจอผู้ชายคนเดิม
แต่เห็นว่าเขากำลังจะกระทำอนาจารย์กับนักเรียนหญิงอีกคนที่นั่งอยู่ที่เบาะหลัง
เธอเลยถ่ายรูปแล้วโทรแจ้งตำรวจแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือเลยค่ะ
เขาเอาเป้ากางเกงมาถูแต่ว่าเขาไม่ได้เอาออกมา
เขาก็เอามาถูตรงไหล่ถูแล้วก็พยายามแบบ
เขยิบมาตรงหน้าเขยิบมาให้ชิดแล้วเขาก็แบบ
จะพยายามจะเอามือมาลูบหน้าอกค่ะ
ไม่เคยเจอค่ะนี่ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ถ้าเจออีกก็จะตะโกนบอกกระเป๋ารถเมย์
ก็ตะโกนให้คนอื่นรู้อะค่ะ
ที่โดนจับสามคน
ลงมาร้องไห้ ร้องร้องไห้อะแล้วก็รถเมย์เขาก็จอด
มันจะบอกช่วยจับคนร้ายหน่อยช่วยจับลวนลามเด็กเนี่ย
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินออกมาแล้วก็ล็อกแขนไว้

ก็คือตามคลิปตามอันนี้เลยเนี่ย เออใช่
ใช่แล้วลงมาก็คือยังไม่รูดซิปยัง
แต่มันบอกว่ามันไม่ได้ทำ มี
ไม่มีมีแต่ คือเขาไม่ยอมรับ ล็อกแขนไว้คนหนึ่ง

พักนึงกว่าตำรวจจะมา
เที่ยวเช้าเช้าน่ะเด็กมันจะเต็มรถเลยมันจะไม่มีที่นั่ง

ค่ะร่วงลงมาจนอยู่สุดเลยซิปกางเกงยังไม่ได้รูดขึ้นเลยอะ
น้องเขาโกรธมากคือจากคำบอกเล่าเนี่ยผู้เสียหายมีประมาณห้าหกคน
แต่เบื้องต้นที่มาแจ้งความแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ยเป็นเยาวชนสามคนค่ะ
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
ซึ่งผู้ชายคนนี้ยังไม่มีญาติมาประกันตัวให้ด้วย
ตำรวจก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปนะคะว่าถ้าใครเคยถูกผู้ชายคนนี้
กระทำการแบบนี้มาแจ้งความเพิ่มเติมได้เลยค่ะที่สพนครปฐม
ก็ต้องชื่นชมกลุ่มน้องๆด้วยนะฮะที่กล้ากันปกป้องสิทธิของตัวเอง

ทำแบบนี้ถูกต้องแล้วโทรแจ้งตำรวจเลย
แล้วก็ประจานให้รู้เลยว่าคนแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ